กลับมาในตอนนี้มาดูเรื่องวงการบันเทิงกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมครับมีเรื่องเป็นประเด็นอีกแล้วค่ะ
สำหรับอดีตพศคนดังทิศสมปองนครไทยสงฆ์นะคะ
ล่าสุดสดร้อนบ่ายวันนี้ค่ะ
คุณติ๋มทีวีภูประกาศตัดขาดจากรายการทั้งหมด
ก็มีประเด็นมาจากเรื่องเงินค่ะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นดราม่าที่เกิดขึ้นหลังจากที่ทิศสมปองออกมาอัดคลิปอำลาบทบาทพิธีกรรายการต่างๆของทางค่ายทีวีพูนะคะ
ซึ่งก็มีรายการถึงไหนถึงกัน รายการมาหาพาสนุก
และรายการโทรติดทิศตอบทางทีวีพูลออนไลน์นะคะทิศสมปองเนี่ยเข้าไปปักหมุดคอมเมนต์ใน Facebook ย้ำด้วยว่า
ถึงไหนถึงกัน และโทรติด ทิดตอบ ถาม แต่การ นี้ ผมไม่ได้ร่วมรายการแล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตาม รายการเหมือนเดิม นะครับ
สงครับ วันนี้ผมจะมา สวัสดีครับ ผมสมปองนครสงครับ วันนี้ผมจะมา
ชี้แจงแถลงให้ทุกท่านได้ทราบว่านะครับ ซิทคอมมหาพาสนุกนะครับ
รายการถึงไหนถึงกันและโทรติดทิศตอบสามรายการนี้
ผมไม่ได้มีส่วนร่วมแล้วนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านติดตามทั้งสามรายการนี้
เพราะถึงมีผมนะครับก็ยังมอบความสุขความสนุกและข้อคิดให้กับทุกท่านได้
ผมเองก็ขอขอบคุณที่ทุกท่านเมตตาติดตามผมมาตลอดนะครับ
ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขวันนี้มีเรื่องแถลงชี้แจง
แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ค่ะก็ยังไม่ทันจะได้วิพากษ์วิจารณ์ไปไหนนะคะยัง ไม่ทันไร เลยคุณติ๋มพันธิพาสกุลชัย หรือว่าติ๋มทีวีพู สวัสดีครับ ผม สมปอง รัตนสงฆ์ครับ วันนี้ผมจะมา ชี้แจง แถลง ให้ทุกท่านได้
มวลชนแถลงด่วนเลยค่ะ และประกาศกลางวงสัมภาษณ์บอกว่าขอตัดขาดอดีตพระมหาสมปอง โดยถอดจากรายการทั้งสามทั้งที่เพิ่งเซ็นสัญญาด้วยกันสองปี
เราไปฟังรายละเอียดเรื่องนี้ด้วยกันค่ะ แม่กับเขา เรา present กับทางช่องอะไรไปเยอะแยะหมดใช่ไหมแล้วอยู่ดีแบบจะมาเทกันอย่างนี้มันมีความเสียหายแน่นอนนั้นเราก็ต้องเซ็นสัญญาไว้ก่อน แล้วลูกเขาก็เซ็นไว้อยู่สองล้านบาทไอ้สองปีนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็คิดว่าเขาอะก็ตอนนี้ก็พูดเด็กว่าขอให้เขาโชคดีจะไม่มีใครเอ่อมาอยู่บ้านหลังนี้แล้วไม่มีนครไทยสงฆ์แน่นอน เนี่ยค่ะ
คุณติ๋มบอกว่าทีวีภูไม่เคยไปทาบทามหรืออยากได้ตัวสมปองแต่เขามาหาเราเอง
เราก็เห็นใจเหมือนเห็นลูกนกหลงทางไม่มีที่อยู่ก็รับเข้ามาอยู่ในบ้าน
รีโนเวทให้หมดเกือบล้านแล้วก็หางานให้ด้วย
ส่วนหนึ่งนะคะคุณติ๋มก็บอกว่า อ้างว่าสมปองมาพร้อมปัญหาเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องหนี้สิน
ซึ่งเป็นหนี้จากการซื้อที่ดินสามร้อยไร่ทำสวนยางพาราแล้วก็ต้องดูแลครอบครัว
มีค่าใช้จ่ายเดือนละแสนกว่าบาทนะคะ
ท้ายสุดคุณติ๋มก็ยังบอกด้วยว่าสมปองนั้นไปไม่ลามาไม่ไหว้เอาของออกจากห้องไปหมด
เหลือไว้แค่รูปคุณติ๋มรูปเดียวก็ขอให้โชคดีไม่ต้องกลับมาเจอกันอีกแล้ว
ออโหสิกรรมให้ไม่อยากฟ้องร้องให้เป็นคดีความนะคะ
แต่ถ้าอันไหนจำเป็นต้องฟ้องก็ต้องฟ้องร้องกันต่อไป
ก็เป็นประเด็นร้อนในช่วงบ่ายนี้เลยนะคะสำหรับบรรดาแฟนคลับนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐโทรเลยค่ะพยายามโทรไปสอบถามทิศสมปอง
ไม่รับสายสักเครื่องหนึ่งนะคะตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ขณะที่คุณประจักรชัยหายทองคำ
ซึ่งเปิดค่ายเพลงกับทิศสมปองก่อนหน้านี้
ได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
แต่ยืนยันว่ายังทำเพลงกับทิศสมปองอยู่
เมื่อวานก็ยังคุยไลน์กันอยู่ตอนนี้เป็นห่วงมาก
เพราะว่าทิศสมปองเจอข่าวดราม่าแทบทุกวันนะคะ
ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เองค่ะสดร้อนคุณผู้ชมค่ะ
ทิศสมปองเปิดแถลงข่าวโต้กลับคุณติ๋มทีวีภู
บอกว่าได้ฟังคำแถลงของพี่สาวคือเจ๊ติ๋มแล้ว
เรื่องเข้าไปอยู่ที่บ้านเริ่มต้นจากเขาเป็นคนชวนเข้าไปอยู่
ตนเองไม่ได้ขอเข้าไปอยู่พอเข้าไปอยู่
พบว่าบ้านกำลังรีโนเวทอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับตนเอง
ก็มีวาสนาอยู่ที่บ้านหลังนี้เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น
ส่วนประเด็นที่บอกว่าทะเยอทะยานอยากรวย
ขอย้ำว่าตนเองนั้นมีหนี้สินจริงเพราะฉะนั้นต้องทำงานหนักแลกเงิน
และขอย้ำว่าไม่เคยเอาเงินออกมาจากศาสนาเลย
ยืนยันว่าผมไม่เคยหิวเงินและไม่ยุ่งธุรกิจสีเทา
และขอบคุณพี่ติ๋มที่ให้ความเมตตาที่ผ่านมา
โอ้โหบ่ายนี้ทั้งบ่ายก็เป็นประเด็นที่โต้กันไปโต้กันมา
ทั้งสองฝ่ายระหว่างคุณติ๋มทีวีภูแล้วก็ทิศสมปองค่ะ